เข้าหน้าร้อนแล้วนะเรามาหาเครื่องดื่มที่ได้ทั้งความอร่อยสดชื่น
แถมยังได้โชคใหญ่อย่างคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง
นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมดีอีกด้วยไปดูกันเลยครับ

คาราบาลแดงแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
ช่วยคนไทยไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพปีสอง
เอาล่ะครับตอนนี้สาวบาวแดงเขายกขบวนนะ
ไปเจอกับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศแล้วครับพี่น้องครับ
เขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกของรางวัลมากมาย
พบกับสาวเบาแดงที่ไหนพบโชคที่นั่นนะครับ
เพราะว่าคุณจะได้ร่วมส่งฝามาลุ้นของรางวัลใหญ่กับคาราบาลแดงด้วย
แจกมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกทุกวัน หนึ่งร้อย วัน หนึ่งร้อย คัน
ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือนอีกสามรางวัล
รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทค่ะ
กติกาง่ายมากเลยจำแค่นี้เลยนะ
พร้อมชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือเท่านั้นนะคะ
ส่วนอีกฝาฮะฝาคันโซคูณสองเขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
พับใส่ใต้ฝาแล้วบีบให้แน่น
วันนี้เรามีตัวอย่างให้ดู สาธิตให้ดูเลยนี่ค่ะอะดูนะ
คุณตัดกระดาษมาชิ้นเล็กแบบนี้ไม่ต้องใหญ่มากเดี๋ยวมันจะล้นฝา
ชื่อมั่งมีมงคลหมายเลขอะไร
คุณชนะพับและบีบใส่ใต้ฝา

นี่นี่ นี่อย่างนี้พับอย่างนี้นะคะ นี่เอาฝา
พับให้เป็นเล็กแล้วแต่เลยแล้วก็ใส่ลงไปใต้ฝาแบบนี้
เห็นไหมอ่าแล้วเดี๋ยวบีบบีบนี้บีบบีบ นี่บีบดี
ดีนะกินข้าวมาปะเนี่ย ไม่ค่อยมีแรง บีบเงี้ย อ่าเป็นอย่างนี้แล้วสุดท้าย

นี่คือฝาคาราบาลแดงส่วนอีกฝานี่คันโซคูณสอง
ทำแบบเดียวกันเลยนะครับแต่แค่เขียนสิ่งที่เป็นโค้ดสำคัญไม่เหมือนกัน
ถูกต้องและหลังจากนั้นหย่อนลงในกล่องที่วางอยู่นะคะ
กล่องรับชิ้นส่วนจะหน้าตาแบบนี้เลยเห็นไหมหน้าตาแบบนี้นะหย่อนลงไปนะปั๊บ
กล่องเนี่ยจะวางอยู่ที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานร้านค้าที่ร่วมรายการนะจ๊ะ
หรือจะส่งมาได้ที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ก็ได้ค่ะ
ส่งกันได้เลยนะฮะตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รับมอไซค์คนแรก วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ในรายการตลอดข่าว เก้าโมงครึ่งนะครับ
บอกเลยว่าช่วงนี้ของขึ้นราคาแต่คาราบาลแดงยังยืนยันราคาขายที่สิบบาทเหมือนเดิม
ส่งกันมาเยอะๆนะคะยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากเจอสาวบาวแดงก็เข้าไปทักทายร่วมกิจกรรมกันได้เลยจ้า หย่อน ส่ง เยอะส่ง น่ารักน่ารัก อุ้ย อุ้ย โอ้โห เขียนชื่อยัง ลืม อย่าลืมนะเขียนชื่อตัวเองแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็อย่างที่ บอกโค้ดสำคัญนะครับจะฝาคาราบาวแดงแล้วก็ฝา ค่ะ